เพราะฉะนั้นอยากกระนั้นเลยพาคุณผู้ชมไปดูคลิปเมื่อสักครู่อีกรอบหนึ่งนะคะ

คุณผู้ชมมีคนที่เขาใช้รถใช้ถนนที่เชียงใหม่
เขาเอามือถือยกขึ้นมาแล้วก็ถ่ายคลิปนี้ไว้ได้ค่ะ
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนไม่รู้ล่ะแต่ว่า

โดยเฉพาะคนที่เขาใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้น

เอออู้เหนือใช่ ก่อ เออบอกทะเบียนรถชัดเจนเลยนะคะ ใบหวยเป้า อูเหนือ ค่ะ
ช่วยใช้วิจารณญาณในการดูหน่อยนะคะ
ว่ารถทัวร์คันนี้คุณผู้ชมคิดเหมือนกับเจ้าของคลิปหรือเปล่า

ทำไมขับรถหน้าหวาดเสียวแบบนี้

ก็คือแน่นอนนะคะว่ามันเกิดความเสียหาย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนถนนวงแหวนรอบนอกสองในตัวเมืองเชียงใหม่
แน่นอนนะคะว่าขึ้นข้อความด้วยเขียนข้อความบอกว่า
ขับมาด้วยความเร็วก่อนที่จะจี้ท้ายรถเจ้าของคลิปที่ขับอยู่เลนขวา
เจ้าของคลิปก็เลยหักหลบให้แซงขึ้นไปแล้วก็กระพริบไฟเตือนบอกว่า
เลนขวาเนี่ยไม่ใช่เลนที่รถบัสจะวิ่งนะเพราะว่าทางซ้ายก็โล่งไง ก็วิ่ง

หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะก็เห็นพฤติกรรมกันหมดแล้วค่ะ
คือบางคนเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะ น่าสงสารนะคนที่อยู่บนรถทัวร์เนี่ยกลายเป็นว่า
เอาชีวิตไปแขวนไว้บนเส้นได้แบบนี้นะคะก็คิดเห็นตรงกันเลยค่ะ
กลัวว่าจะไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะ ค่ะ
ส่วนคลิปนี้นะคะหลังจากที่ถูกแชร์ในเฟซบุ๊ค
ของคนที่เขาถ่ายเอาไว้เนี่ยตอนนี้เรื่องถึง
ขนส่ง ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ดูคลิปคลิปแล้วเนี่ยนะคะ นางวราพรวรพงศธรค่ะ เป็นขนส่งจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า หลังจากเกิดเหตุแล้วก็ได้ดูคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วขนส่งจังหวัดประสานไปแล้วค่ะ ไปยังผู้ประกอบ
การรถทัวร์บริษัทดังกล่าว

แล้วก็จะเรียกเจ้าของรถและคนขับมาสอบสวน

เพิ่มเติมและจะกำหนดบทลงโทษตามขั้นตอนนะคะ

หวัดเสียวที่จะต้องลงโทษ
ก็เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีก
ฟังขนส่งเชียงใหม่ค่ะ เหตุการณ์แบบนี้นะคะก็คือมีภาพที่ชัดเจนนะคะว่าเขา ขับรถโดยความประมาทนะคะ ลักษณะก็คือจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ร่วมทางนะคะทางเรานะคะซึ่งมีหน้าที่โดยตรงตอนนี้เราเรียกตัวมาแล้วนะคะทั้งผู้ประกอบการทั้งคนขับรถ
จะมารับทราบถึงพฤติกรรมให้เข้ามาชี้แจง

เราจะมาทำการบันทึกความผิดนะคะ
แล้วก็ลงโทษตามกฎหมาย